บุญงานกุศลงานใหญ่ของพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ
สองพี่น้องที่ต้องบอกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะไปวัดนี้เลยค่ะวัดบางพลีใหญ่กลาง

ทำบุญใหญ่คุณผู้ชมใครดูอยู่หน้าจอตอนนี้ยกมือขึ้น

เป็นงานทำบุญนะคะวันคล้ายวันเกิดของประธานมูลนิธิร่วมกระตันยู
ดรวัรัตนาเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นนะคะ
เริ่มที่พิธีตักบาทพระสงฆ์สิบหกรูปค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็พลังบุญมากมายค่ะ
หลายความคิดเห็นในเฟซบุ๊คที่นำบรรยากาศมาให้เราได้ดูชมคุณผู้ชม
ต่างร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กันมากมายเลยค่ะ
แล้วก็อดชื่นชมสองพี่น้องพี่ท็อปพี่ไทยไม่ได้ค่ะ
งานช่วยเหลือก็ไม่ขาดงานบุญก็ไม่เคยว่างเว้น
มาร่วมกับทางมูลนิธิร่วมกระตันอยู่ตลอดค่ะ
แล้วมูลนิธินี้เขาก็ช่วยเหลือคนตลอดนะ
น้ำทงน้ำท่วมเนี่ยช่วงโควงโควิดก็ช่วยกันมาตลอดค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็เข้าร่วมปล่อยปลาที่ท่าน้ำของวัดด้วยค่ะ
ภาพสองพี่น้องทำบุญพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะคะ
ช่วงนี้อาจจะได้เห็นยากสักหน่อยค่ะเพราะว่าล่าสุดอะไรรู้ไหมคะ
พี่ท็อปค่ะหวนกลับสู่วงการบันเทิง
มานั่งแท่นเป็นภูมิกับละครเรื่องแรกอีกครั้งในชีวิตนะคุณผู้ชม

แล้วก็เนี่ยค่ะตามภาพนี้ที่แกโพสต์มีน้องสันไมทองคำเนี่ย
ที่ยกนิ้วโป้อยู่ด้านหลังเล่นด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับพี่ท็อปพี่ไทยนะคะ
ก็รอติดตามผลงานของพี่ไทยพี่ท็อปด้วย

เพราะว่าอะไรบอกเลยว่าโอ้โหบูสนั่น
ปล้นกระจายโอ้โหคุณผู้ชมน่าติดตามมากเลยนะคะ